คุณผู้ชมคะอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นประเด็นในโลกโซเชียล
กรณีที่เป็นพนักงานส่งอาหารเขาต้องไปส่งอาหาร
แล้วลูกค้าเหมือนกับบอกว่าให้เอาขึ้นมาให้ที่ชั้น๔
แล้วมีคำว่าผมไม่ได้ต่ำเหมือนคุณ
แล้วไปมาพนักงานส่งอาหารเหมือนกับโดนไล่ออก
ทีนี้นะตอนนี้คุณผู้ชมมีความคืบหน้าแล้วนะคะ
เพราะว่าล่าสุดค่ะบริษัทที่ให้บริการแอปพลิเคชันส่งอาหารนี้

คือเปิดบัญชีให้พนักงานส่งอาหารนี้สามารถปฏิบัติงานได้ตามปกติแล้วนะคะ
แล้วก็มีความคืบหน้าอีกด้านหนึ่งด้วยนะ

แล้วก็ตัวเพื่อนก็ออกมายอมรับความผิดแล้ว

เพราะทำให้คนส่งอาหารเขาก็น้อยอกน้อยใจเหมือนกันนะ

ผมก็หาเช้ากินค่ำผมก็ทำงานหาเงินทำงานบริสุทธิ์นะฮะคุณทำไมต้องมาดูถูกผมอะไรเงี้ยนะครับ ไอ้เรื่องที่บอกว่าดูถูกเนี่ยมันเกิดจากอะไร
กลุ่มรับสมัคร Grab คือเหมือนกับเป็นการระบายความอัดอั้นนะคะ ลูกค้าเนี่ยสั่งอาหาร แล้วก็ระบุข้อความเหมือนดูถูก
ว่าชั้นสี่บอกห้องนะขอช้อนซ่อมด้วย
กรุณาขึ้นมาส่งเพราะไม่ใช่เรื่องที่ผมต้องลงไปรับ

จำใส่หัวด้วยว่าผมไม่ได้ต่ำเหมือนคุณ
ประเด็นนี้หลายคนได้เห็นในโลกโซเชียล

ลูกค้าที่สั่งอาหารว่าทำไมต้องใช้คำแบบนั้น
ทำไมต้องกดคนอื่นเพื่อให้ตัวเองดูสูงขึ้น
ทีนี้ค่ะพอมีการแชร์โพสต์
ทางเจ้าตัวเนี่ยเขาโพสต์ชี้แจงเลยนะ
บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยผมไม่ได้สั่งนะ

ที่เอาโทรศัพท์มือถือไปสั่งอาหาร
คือบอกว่าเหมือนกับเป็นการระบายความในใจ
หลังจากที่โดนชาวเน็ตมาถล่มด่า
เขาพูดแบบนี้เรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นผมนะครับ
ที่เป็นคนก่อเรื่องส่วนคนที่ก่อเรื่องคือคนนี้ครับ

ซึ่งเป็นคนเอาโทรศัพท์ผมไปสั่งของแล้วก็ด่าเขา

สำหรับใครที่เข้าใจผิดเพราะไม่รู้

แต่ขอให้หยุดทักมาด่าได้แล้วเครียดมากครับ

แต่ผมก็ต้องมาเจอผลที่คนอื่นทำ

เฟสที่ถูกแท็กไปเขาก็เขียนเหมือนกัน
บอกว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเราเป็นคนพิมพ์เองทั้งหมด
เพื่อนเราไม่เกี่ยวเรายืนยันเลย
เราน้อมรับทุกคำด่ามีอะไรลงที่เราคนเดียว
เพราะเราเขียนเองตอนที่เราเขียนเราดันไม่ได้คิดอะไร
เราคนนองสนุกเลยเขียนเราขอโทษจากใจจริง
และจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก
ก็เป็นผู้หญิงนะเพราะว่าในรูปโปรไฟล์เป็นผู้หญิง
คุณสุดสกุลเล่าแบบนี้แล้วดราม่ามันยังไม่จบไงคะ
ถึงแม้ว่าเพื่อนคนนั้นที่เขาบอกเขาเป็นคนโพสต์

เขาบอกว่าเฟซบุ๊กนั้นน่ะที่คุณบอกว่าเป็นผู้หญิงใช่ไหม

เขาบอกว่าเป็นเฟซบุ๊กปลอมไม่ใช่เฟซบุ๊กจริง
ทีนี้โอ้โหกระพือกระแสดราม่ารุนแรงขึ้นไปอีกค่ะ
คนก็เข้าไปถล่มต่อว่าเจ้าของมือถืออีก
ก็เลยทำให้เจ้าตัวเนี่ยคือต้องปิดไม่ให้คนอื่นเข้าถึงเฟซบุ๊ก
ทางด้านบริษัทผู้ที่ให้บริการแอปพลิเคชัน Grab เนี่ยนะคะก็มี
ประชดน่ะเนอะใช่แต่ว่าล่าสุดค่ะ
บริษัทผู้ที่ให้บริการแอปพลิเคชัน Grab เนี่ยเขาก็โพสต์ข้อความนะ
ระบุแบบนี้บอกว่าหลังจากพิจารณาข้อมูลใหม่
ทางบริษัทได้เปิดระบบบัญชีของหนุ่มพนักงานส่งอาหาร
คนนี้ตามปกติแล้วนะคะ แล้วก็ระงับบัญชีของลูกค้าอะคราว นี้ไปที่ลูกค้าแล้ว ลูกค้าที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสม แล้วก็ตัดออกจากระบบการให้บริการ ครับเออครับ
เออก็เนี่ยค่ะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะมันก็เหมือนกับเรื่องมันก็จะจบลงแล้วอะเนาะ
คือตอนแรกที่ทางแกรปเขาไล่ออกพนักงานคนนี้
ตัดสินใจให้พนักงานคนนี้ออกเนี่ยเพราะว่ามีการเปิดเผย รายละเอียดของลูกค้า
ไงน่าถือว่าผิดกฎนะครับ